บี้ทัศภาคนะคะถ้าเกิดว่าจะพูดถึงสามีที่แสนดี
ต้องมีชื่อของหนุ่มบี้นะคะเรามีหลักฐานมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย
เป็นภาพที่คุณภรรยาคุณกุ๊บกิ๊บเนี่ยโพสต์ลงในอินสตาแกรม
เห็นที่ผูกเชือกรองเท้าอยู่หลายคนสงสัยรองเท้าเป่าหรือเปล่า

ก็ตัวเขาเล็กไงน่ารักน่าชังไหมล่ะคุณ
เมื่อภรรยาสาวร่างเล็กกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เนี่ยเขาโพสต์ภาพสุดประทับใจ
ทันทีที่เห็นสามีดีเด่นไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน
นั่งร้อยเชือกรองเท้าให้กับภรรยานะคะจนเธออดเป็นปลื้มไม่ได้
เลยขอแชะภาพไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
บอกเลยนะว่าน่ารักน่าชังไม่แพ้ครอบครัวอื่นเลย
จากจะได้ติดตามพัฒนาการความน่ารักของน้องเป่าลูกสาวตัวน้อยแล้ว
เราก็ยังได้เห็นโมเมนต์หวานของจิ๋ว สี่จี ตีไวไฟคู่นี้อยู่เสมอ
ดูตัวอย่างภาพนี้เป็นต้น
โอ้ยเป่าน่ารักมากแก้มเบี้ยวเลยลูก
เนี่ยเนี่ยหวานไหมล่ะคุณเห็นไหม

แต่ความหวานไม่ลดน้อยลงไปเลยนะคะ
ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่ฝ่ายชายเคยโพสต์เอาไว้เมื่อสัปดาห์ก่อน
พร้อมกับบอกเล่าเรื่องราวสุดประทับใจ
ว่าทุกครั้งที่กลับมาจากที่ทำงาน
ตรงหน้าทำให้เขายิ้มออกมาจากหัวใจ
และไม่ว่าจะเจออะไรในชีวิตอย่างน้อยก็รู้ว่า
จากคุณแม่ที่รักเขาเหลือเกิน
ก็มีสองสาวในภาพที่จะรักเขาตลอดไป
และเขาก็รักสองสาวที่เห็นนี้สุดหัวใจเช่นกัน